คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาจับโป๊ะ
จับโป๊ะอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการจับสังเกตดีกว่านะคะ
เล่นเกมจับผิดพันใช่ถูกต้องจับผิดภาพเคยเล่นใช่ไหม

คนที่เคยเห็นติดตามผลงานของเธอกันไป
ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยเขาไปจับผิดภาพในอินสตาแกรมของทั้งคู่ว่าเฮ้ย
มันมีกิจกรรมมันมีหลายภาพที่มันมีลักษณะว่าเออเหมือนอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันหรือเปล่านะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยฝ่ายหญิงเขาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์ไปว่า
บอกว่ายังไม่เห็นภาพไม่ทราบข่าวลือเขาบอกไม่รู้
แต่ท้ายที่สุดเมื่อคืนนี้คุณ
เจ้าตัวตัดสินใจไลฟ์สดในอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ
บอกว่าไปทำบุญกับพี่หนุ่มสอนรามจริงค่ะ

แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะพูดอะไรตอนนี้
และอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังเสียงของผู้ชายในคลิปให้ดี
คือหลายคนฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นเสียงพี่หนุ่มสอนรามไหนอะ
หรือเปล่าไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่า

คุณไม่บอกอะคุณ เฮ้ยอันนี้มันอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวหนู พี่ก็ไลฟ์ของพี่แล้วก็บอก เปล่าผมแค่ฝากคุณขอบคุณทุกคนที่เป็น เอฟ ซี คุณเป็นแฟนคลับคุณ
คุณว่าไงได้ยินเสียงชัดนะเสียงเมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างชัดเลย

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีใครออกมายืนยันว่าใช่หรือเปล่า
แต่ที่แน่รู้แล้วล่ะว่าคุณติ๊กไม่ได้อยู่คนเดียว
แล้วอยู่ในห้องแต่ไม่รู้ว่าห้องใครเหมือนกัน

ใช่แต่ว่าเสียงละไม้คล้ายกับพี่หนุ่มสอนราม
แต่เราก็ยังไม่ฟันทงว่าใช่พี่หนุ่มสอนรามหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวต้องรอให้พี่หนุ่มเนี่ยออกมาไลฟ์สดชี้แจงเองอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า

หลายคนได้ติดตามกันไปแล้วว่าน้ำฝนเนี่ยง้อเบอร์ใหญ่เบอร์แรง

เดี๋ยวข่าวนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าตกลงแล้วความสำคัญของคู่นี้เป็นยังไงนะคะ